สมาร์ทปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้นหอมนานหอม Smart Active Fresh
สวัสดีครับข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
นะแองจี้หล่อนเอาอะไรมาใส่บนหัว ฮะ วันนี้ทำไมมีลูกโป่ง นี่
พระมหาเทวีเจ้าเหรอ ใช่ อยากมีโอกาสได้ไปรับอะ
อย่าไปไหว้สาพระมหาเทวีเจ้า เมื่อวานเนี้ย
แกยังงงเลยใช่ไหมว่าลูกค้าฉันเยอะแค่ไหน ใช่ ลูกค้าไม่ได้ซื้อโฆษณานะลูกค้าไปถ่ายรูปกับพระมหาเทวีเจ้า

เมื่อวานเต็มสตูแบบโอ้โหตายแล้วแบบ มหากรรมไบท์วินยังไม่มามีคนมาขนาดนี้เลย
ใช่เมื่อวานนี้พี่เช้าดูที่ทีวีคนเต็มสตูเลย
คุณทำพิธีกรมาคุณเคยเห็นคนเต็มสตูนั่นคือกันคนไม่คนที่ได้เข้าไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อเหรอมด
มีคนมารอ ข้างนอกอีกเพียบเลยเหรอโอ้โหแสดงว่าฮอตฮิตมาก
จริงเอาทำไมคุณแม่ลูกค้าเยอะทำไมไม่ให้ซื้อพระมหาเทวีเจ้าสัก
ไม่ถามแล้วเธอ นางอะปรากฏว่าฉันถามปกติก่อนหน้านี้ซึ่งคนก็ไม่ยอมรับ
นางเป็นคนที่ทรงมโนลานะเธอรู้จักทรง พาน บุญ นางเป็น คนที่บูชาพานบุญอ๋อ พราน บุญไง อ๋อ
ปรากฏว่านางก็มามาเล่นหนังของพจน์อานนท์แต่ก็จุดประสงค์หลักของนางที่นางมาจริงอะ

ป่วยคือสมมุติผู้ป่วยเนี่ยแบบว่ามานอนที่โรง

โรงซักถูกต้องไหมฮะซักเสร็จนางก็จะมาพับป้ายผู้ป่วยให้หมอเป็นแค่แม่บ้าน

ทุกวันนี้เหมือนว่าเป็นหน้าที่ต้องถ่ายออกทุกวันไง

คิวรีวิวนี่ต้องปิดรับจองก่อนเลย อืม

ทุกวันก็ เอาง่ายดังไม่ดังล่ะวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
วันอังคารทุกวันอังคารเรารู้อยู่แล้วเราจะมีการรายงานว่า
นายกเขาประชุมอะไรกันปรากฏที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีประจำวันนี้
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะเป็นประธานในการที่ประชุมเนี่ย
ซึ่งวันนี้ก่อนประชุมก็ได้เดินพูดคุยอารมณ์ดี
แบบแซวพลเอกประวิตรบ้างแซวเรื่องแบบว่ามีสสใหม่พรรคพลังประชารัฐบ้าง นะครับ ครับ
แล้วถึงขนาดบอกว่าอ้าวคุณอนุทินเปิดภาพมหากรรมกัญชา กัญชงแล้วใช่ไหมว่า
กัญชากัญชงมันได้เป็นยังไง นายกเด็ดกว่าบอกให้เปิดนี่เลย พระมหาเทวีเจ้า
จะได้ให้คอรมอเนี่ยรู้กันว่าเนี่ยให้เปิดสไลด์ภาพของพระมหาเทวีเจ้า
ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในโลกโซเชียลอยู่ในขนาดนี้บอกว่าเป็นปรากฏการณ์
ว่าตอนนี้แหมพระมหาเทวีเจ้าเนี่ยกำลังเป็นกระแสอยู่ในโลกโซเชียล
นะ รู้ไหมลำหัวลำโพงก็แตกนายกบอก รู้ไหม ไปเดินพารากอนพารากอนก็แตก ถูก อ่าฮะโอ้หยิบยกมาเลย
อยากให้คอรมอรู้กระแสทางสังคมในปัจจุบัน

ยกฟังปรากฏไปแซวนายกอนุทินบอกว่าเนี่ย หาอย่างนี้มาเดินตามสักคนหนึ่งสิ
ว่าคุณอนุทินชอบมีสาวๆเนี่ยมาเดินตามเขาว่าอย่างนั้นนายกบอกนะปรากฏ คุณแม่ไป อ้าวนายกเขาแซววันนี้วันนี้นายกรัฐมนตรีไม่รู้อะวันนี้นายก คุณแม่เคยเห็นเหรอคุณแม่ เอฟ ซี พี่หนู เอฟ ซี พี่หนูเออเขาก็เดินตามได้

นี่คุณอนุทิน หาเนี่ยอย่างพระมหาเทวีเจ้าเนี่ยมาเดินตามสักคนหนึ่งสิเพราะอะไรปกติมีแต่เดินสาวมาเดินตาม นายกอารมณ์ดีวันนี้ เอฟซี
เดี๋ยวก็ตามกระแสนะคุณแม่เนาะ เร็วมากเลย
โซเชียลนายกเขาเก่งนะใช่แต่นายกดูแค่พระมหาเทวีเจ้าค่ะกระแส
ไม่ใช่หรอก เพราะคนนายกก็ต้องเครียด กระแสเรื่องอื่นก็มีเยอะอยู่นะแม่
วันนี้สัมภาษณ์อยู่กำลังแถลงอยู่แต่
น้ำรั่วธรรมเนียบน้ำท่วมธรรมเนียบรัฐบาลน่ะ

ปรากฏว่าวันนี้สื่อก็ไปถามแกเยอะ
หนึ่งคอรมอโฉมหน้าคอรมอใหม่จะเป็นยังไงรัฐมนตรีใหม่
มีใครมานั่งบ้างใครได้โคต้าเพิ่มใครได้เป็นรัฐมนตรี
นั่นนายกทำหน้าเหม็นสื่อพ่นแอลกอฮอล์ใส่สื่ออย่างนี้ วันนี้
นะฮะ นะเขาก็ว่างั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็บอกว่า เออ
วันนี้คนก็ไปถามนายก กันเยอะ ซึ่งวันนี้นายกเขาบอกเป็นเป็นอารมณ์แกดีครับอือฮึ
วันนี้ต้องยอมรับอารมณ์แกดีเกี่ยวกับว่ามันใกล้
เดี๋ยวเราจะต้องกลับมาพูดถึงข่าวนายกที่จะต้องได้ฉีดได้ฉีดเนี่ยนายกเขาก็พูดเลยฮะว่า
เนี่ยสงการปีนี้ เราได้เล่นกันแน่นอน เราได้เล่นกันแน่นอน
แต่ต้องระมัดระวังควบคุมในเรื่องในระยะห่างถูกต้องระยะห่าง
แล้วก็แน่นอนเราอาจจะต้องใส่หน้ากากเล่นน้ำกันเขาก็ว่าอย่างนั้น
หรือไม่ก็เวทีการแสดงก็อาจจะจัดเป็นเก้าอี้แล้วก็เว้นระยะห่างชม
เป็นการนั่ง ถูกต้องเป็นการนั่งชมนะฮะ
ซึ่งนายกก็บอกเลยว่าโอเคละในที่สุดเราก็ปีนี้เราได้เล่นกัน
แต่ขนาดเดียวกันวันนี้คุณจะเชื่อไหมฮะว่า
ฝุ่นพิษที่ภาคเหนืออยากจะได้แองจี้อ่านทวิตเตอร์ไปด้วยแล้วกัน
เพราะถ้ามีกัญชัยอยู่เขาจะอ่านทวิตเตอร์ ปรากฏว่า ฝุ่นพิษวันเนี้ย ครับ มาก จริงๆอะ
มันส่งผลให้คนป่วยนะคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อว่า
คนป่วยที่เชียงใหม่จังหวัดเดียวเป็นหมื่น
ใช่ถูกต้องอย่างที่เมื่อวานเรามีการรายงานสถานการณ์กันไป
ว่าทางเชียงใหม่เองเนี่ยนะคะเรื่องของฝุ่นละอองแบบว่า
มันอย่างหนักหน่วงมากคือติดแบบว่าอันดับหนึ่งของโลกติดต่อกันสองวัน
แล้วในช่วงก่อนหน้านี้ก็คือรุนแรงมาตลอดค่ะครับผม
สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน หรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า
ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ยังคงปกคลุมไปทั่วนะคะ
เรียกว่าแบบเห็นเป็นหมอกแบบกว้างเป็นควันจากการเผาป่า
คุณภาพอากาศยังสูงเกินค่ามาตรฐานค่ะ ครับ
โดยวัดได้ หนึ่งร้อยสิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ยังครองแชมป์เมืองที่มีอากาศแย่ที่สุดในโลกเป็นอันดับที่หนึ่ง ครับ

โดยวัดได้สองร้อยสี่สิบเจ็ดไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
ส่วนศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือก็รายงานสภาวะอากาศจังหวัดเชียงใหม่

มีความกดอากาศต่ำเนื่องจากว่ามีความร้อนปกคลุม
ทำให้สาเหตุที่กลุ่มหมอกควันเนี่ยยังไม่ถูกลมระบายออกไป
ก็เลยเราก็จะเห็นเป็นควันหมอกอยู่อย่างนี้

ทั้งนี้ก็มีรายงานจากกลุ่มอนามัยสิ่งแวดล้อม
แล้วก็อาชีวะอนามัยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่
ก็มีการระบุจำนวนผู้ป่วยที่เกี่ยวข้องกับมลพิษทางอากาศ
ในช่วงวันที่๑กุมภาพันธ์ถึงห้ามีนาคม
พบผู้ป่วยกลุ่มโรคทางเดินหายใจค่ะ
แล้วก็กลุ่มโรคหัวใจหลอดเลือด
กลุ่มตาอักเสบ กลุ่มผิวหนังอักเสบอือฮึ
แล้วก็กลุ่มอื่นเนี่ยรวม เก้าพันสองร้อย

ขณะเดียวกันนายชีวภาพชีวธรรม

ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็มีการเปิดเผยว่าทางกรมป่าไม้นั้น

ในการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน
ในพื้นที่ป่าทางภาคเหนือค่ะ
ซึ่งขณะนี้เรียกว่าเข้าสู่ช่วงของฤดูร้อน
ก็ทำให้สภาพพื้นที่ป่าในภาพรวมมันแห้งแรง
แล้วก็มีการสะสมแล้วก็ทับถมของเศษใบไม้แห้ง
ประกอบกับพื้นที่การเกษตรมีการเก็บเกี่ยวผลผลิต
เรียกว่าเศษวัชพืชทางการเกษตรนะคะ
โดยเกษตรกรบางรายใช้วิธีการเผาไง
เพื่อเป็นการกำจัดเศษวัชพืช

เขามีการวางแผนปฏิบัติการป้องกัน

โดยใช้มาตรการเตรียมความพร้อมคือหนึ่ง
การบริหารจัดการเชื้อเพลิง

มีการจัดเจ้าหน้าที่ในการออกลาดตระเวน

และก็ห้าตั้งศูนย์อำนวยการป้องกัน
และแก้ไขปัญหาไฟป่ากรมป่าไม้

พร้อมทั้งสั่งการผ่านแอปพลิเคชันพิทักษ์ไพร
รวมถึงมีการใช้เฮลิคอปเตอร์
ของทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
มาใช้ในการปฏิบัติงานให้สำริดผลมากที่สุด
เรียกว่าตอนนี้เขาระมัดระวังกันหมด
เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเกิดไฟป่าขึ้นเมื่อไหร่

เยอะจริงจริงไม่เห็นหลังคาบ้านอะ

คือตอนนี้เขามีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดนะคะ
กับผู้ที่ลักลอบเผาป่า
ซึ่งเป็นผู้ที่กระทำผิด
จะมีโทษจำคุกตั้งแต่สี่ปีถึงยี่สิบปี
แล้วก็มีโทษปรับตั้งแต่สี่แสนบาทถึงสองล้านเลย

หรือบางทีนี่ทั้งโทษทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ถ้าหากประชาชนท่านไหนมีการพบเห็นเหตุการณ์ไฟป่า
นี่ก็สามารถแจ้งมายังสายด่วนพิทักษ์ป่า หนึ่งสามหกสอง ได้

พอกลับมาที่บ้านแม่กับอากาศเป็นอย่างนี้จริงพี่เมย์

ใช่ค่ะเหมือนตื่นเช้ามาเนี่ยเก้าโมงสิบโมงแดด
คนจะส่องก็ไม่มีอย่างนี้มันมืดอึมคือไปหมดพี่เช้า
แล้วก็ถามว่าอย่างชาวบ้านเขามีการเตือนจากกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ใช่ไหมว่าห้ามเผาตั้งแต่วันที่เนี่ยเข้าเดือนมีนาเนี่ยห้ามเผาใช่ไหมคะ

คือมันเผากันจริงจังมากค่อยเผากันแบบ

ใช่ เผาแบบสำหรับทำการเพาะปลูกการเกษตร
อย่างคนที่เขาเชื่ออย่างคนที่เขาแบบยึดตามกฎหมายหรือไม่

หรือว่าไปการฝังกลบอะไรก็ว่ากันไป
อันนี้คือแบบเผากันแบบสุดฤทธิ์อะ

แต่ก็บ่นนะก็ยังขนาดคนเผายังไอ คือแบบนี้

มันเป็นมันเป็นวิถีของเขาที่เขาทำมาตั้งแต่นานแล้ว

จริงพวกเราจะต้องประชาสัมพันธ์ให้ถูกจุด
อย่างชาวคนปลูกอ้อยคนปลูกมันเวลาเขาจะไถกรบคือเขาบอกว่า
เคยไปถามเขา เผาอะแล้วไม่กลัวเป็นมะเร็งตายกันหมดเหรอ ใช้เงินเยอะ อ๋อเขาว่าไงมด
เขาบอกว่ามันเผากับเวลาไปขุดอะคือมันต้องขุดต่อออกทีละต้นทีละต้นทีละต้นทีละต้น
ตามก็เลยว่าพี่แต่เขาก็ขอความร่วมมือว่าไม่ให้เผาแล้วนะ
เผาแล้วมันเป็นผลต่อสุขภาพเขาบอกว่าถ้าสมมุติไม่เผา
แล้วเขาจะทำยังไงอะเขาปลูกไม่ได้เขาปู่ย่าตายายเขาเคยทำอย่างนี้
แต่นี่วินาทีนี้มันจะต้องเปลี่ยนแล้วจริงนะมันจะต้องเปลี่ยนแล้วก็เข้าใจเขาว่า
มันเป็นวิถีชุมชนเขาที่เขาเคยทำมาแต่วันนี้ถ้าเป็นเราอะ
หน่วยงานภาคที่แบบว่าอันนี้เราพูดไปมันอาจจะไกลเกิน
มันจะต้องเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านกำนันใช่ไหมนายอำเภอ
จะต้องไปว่าไปให้ความรู้พวกเขา ว่าวันนี้เห็นไหมเผาเยอะเนี่ยจะต้องไปพูดอะไร ไปให้ความรู้เขา
เขาฟังไปเลยว่าหายใจเข้าทีนึงเหมือนกับเรามะเร็ง
คนถึงเป็นมะเร็งกันเยอะไง อืมก็หลายๆอย่าง
พี่น้องของดการเผานะช่วงนี้ทางการขอมา ต้องพูดอย่างเขา
พี่น้องในหมู่บ้าน ต้องช่วยกัน ดูแลห้าม พงห้ามเผาระวังไฟมงไฟไหม้ไม่ต้องพวกเราอะไรอะ อืม
เมียผู้ใหญ่บ้านโยนโยนใบไม้ใส่หน้าบ้านอยู่เลยเผาอยู่นั่น

ไม่ใช่แค่ทางภาคเหนืออย่างเดียวนะจริงอะบางทีเนี่ย
เวลาเราอยู่บ้านอย่างของรถเมย์อยู่สมุทรประการแต่ก่อนเนี่ยค่ะ
บางทีเช้าตื่นมาถึงทำไมมันมีเศษเหมือนแบบเขาแอบเผาอะไรอย่างนี้
กันอะบางทีในเมืองก็มี คนก็ยังทำอย่างเยอะ
บอกในหมู่บ้านยังมีการเผาอะไรวะ เผาใบไม้แห้ง
เสียค่าใช้จ่ายเยอะมากกว่าการเผาเขาก็เลยนิยมการเผามากกว่าแล้วพี่เอาว่านะ
นะมันก็เป็นพูดยากจริงต้องค่อยช่วยกันปรับไปเนาะ
อาจจะไม่เห็นผลในตอนนี้แต่ว่าในระยะยาวถ้าเราเผา
แบบนี้ตลอดเนี่ยพี่เช้าว่าสุขภาพของคนไทยจะแย่นะฮะ นะครับผม ใช่ ใช่
เราไปที่ ครูคณิตก่อน ครูคณิตไหมฮะ ครูคณิตขอลาป่วยครับ
หลังมีคลิปเฉาครับคุณผู้ชมครับชำราวสิทธิ์มหนึ่งฮะ วันนี้มีคนที่
คนพูดถึงกันเยอะพอถูกต้องและคลิปอันนี้ก็คือว่อนเน็ตเลยนะครับผม
ท่านผอก็จี้สั่งสอบคุณครูคนนี้นะคะจากกรณีที่นายเอครับ
นะฮะนามสมมุตินะครับเป็นครูอายุสามสิบแปดปีอ่าเป็นคุณพ่อเหรอครับ
ขออภัยครับเป็นคุณพ่อของนักเรียนชั้นมหนึ่งโรงเรียนมัธยมชื่อดัง
แห่งหนึ่งในอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรำครับ
ได้นำหลักฐานคลิปวิดีโอที่ถูกแชร์ในสื่อสังคมออนไลน์ครับ
แล้วก็ข้อความแชทสนทนาที่ไม่เหมาะสมครับ
ระหว่างครูประจำชั้นกับลูกสาวของตัวเองฮะ
เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพันธุรกิจเอกวิศนุอาพรพงศ์ครับ
ผู้กำกับการสพกระสังนะครับ
ซึ่งเป็นครูประจำชั้นนะครับและครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ครับ
ที่หลอกลูกสาวเนี่ยไปกระทำชำเราภายในห้องน้ำของโรงเรียนครับ
พร้อมกับแอบถ่ายคลิปเอาไว้ข่มขู่ด้วยนะครับ
ล่าสุดครับผู้สื่อข่าวของเราได้ลงพื้นที่ไปยังโรงเ
ที่เกิดเหตุพบว่าครูที่กล่าวหามาเนี่ย
ไม่ได้มาโรงเรียนนะครับจากการสอบถามว่าได้แจ้งเนี่ยทางโรงเรียนว่าขอลาป่วย
ห้องน้ำในโรงเรียนครับที่ระบุว่าเป็นจุดเกิดเหตุพร้อมกับบันทึกภาพเป็นหลักฐานประกอบสำนวนคดีนั่นเอง
ด้านนายภัยบูลมั่นยืนนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมดังกล่าวเนี่ย
เปิดเผยว่าหลังจากทราบเรื่องเนี่ยก็ได้ตั้งคณะกรรมการสืบข้อเท็จจริง
นะฮะกรณีที่เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็ได้เร่งรัดให้
เนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็วโดยพบนะฮะมีมูลตามที่ถูกกล่าวหา
ก็จะตั้งคณะกรรมการสอบสวนเอาผิดวินัยตามขั้นตอนนะครับ
ยืนยันว่าทางโรงเรียนจะให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่าย
ส่วนเด็กผู้เสียหายเนี่ยก็ได้ให้คุณครูเนี่ย
ขณะที่พ่อของเด็กหญิงบีนะฮะกล่าวว่าตนเนี่ยทำงานอยู่ต่างจังหวัดครับ
ปกติลูกสาวเป็นคนเรียนดีจึงเรียนเนี่ยจึงอยากจะให้ลูกเนี่ย
ได้ความรู้มากยิ่งขึ้น ถูกต้องจึงยอมจ่าย เรียนพิเศษ
เงินเพิ่มให้ได้เรียนห้องกิฟต์ครับนะฮะแล้วก็เคย
ให้ทำโทษได้เลยเมื่อได้รับโทรศัพท์จากลูกสาวเนี่ย
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตนเองก็รับไม่ได้ครับ
จึงเดินทางมาต่างจังหวัดนะครับเพื่อแจ้งความเอาผิดกับคุณครู
นั่นเองนะครับทางด้านพันธุรกิจเอกวิศนุนะครับ
เผยว่า หลังจากนี้เนี่ยจะเรียกครูคนดังกล่าวเนี่ย
สอบสวนถึงเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นว่าจริงเท็จแค่ไหนนะครับ
แต่ภาพที่ผู้ปกครองเนี่ยนำมาเป็นหลักฐานแจ้งความค่อนข้างชัดเจนนะครับ
ว่าเป็นครูที่ถูกกล่าวหาในตอนนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ย
ต้องพาเด็กไปตรวจร่างกายแล้วก็สอบปากคำเด็กนะยืนยันว่า
จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับทั้งนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานว่า
นางสาวแดงนักเรียนชั้นมห้าได้ออกมาแฉพฤติการนะครับ
ของคุณครูว่าตอนที่ตัวเองเนี่ยเรียนอยู่มสองก็เคยถูก
มาหาในลักษณะเชิงชู้สาวนะครับแต่ตนเนี่ยไม่เล่นด้วยฮะ
จึงนำเรื่องดังกล่าวไปบอกกับผู้ปกครองแล้วก็แจ้งครูที่โรงเรียนให้รับทราบ
เพราะว่ารู้สึกกลัวนั่นเองซึ่งที่ผ่านมาทางด้านผอ.
ก็เคยเรียกคุณครูคนนี้ไปตักเตือนมาแล้ว
แต่ครูเนี่ยก็ยังไม่หยุดพฤติกรรมดังกล่าวนะครับ
ยังพยายามลวนลามนักเรียนหญิงในโรงเรียนอีก

แต่โชคดีที่ไม่มีใครหลงเชื่อครับ
แล้วก็ตกเป็นเหยื่อของคุณครูคนนี้นะครับ
เลยอยากให้เอาผิดให้ถึงที่สุด
และเพราะว่าถ้าแค่ให้ย้ายออกจากที่เกิดเหตุ

นั่นนะฮะก็ไปฟังเสียงคุณพ่อกันสักนิดนึง
ว่าวันนี้คุณพ่อเขาพูดว่ายังไงครับ
ทีนี้คลิปเนี่ยมันหลุดในโรงเรียนในกระสังเนี่ย
คลิปมันหลุดกันในโรงเรียน มันหลุดกันดังหนักมาก
ซึ่งพี่สาวก็เนี่ยเนี่ยมันมีคลิปแล้วทีนี้มันก็เลย
มันก็เลย ก็แสดงว่าครูเป็นคนส่ง ไม่ไม่ไม่รู้ว่าว่ามันหลุดได้ยังไงนะ
ผมผมผมก็ไม่รู้นะผมผมผมก็เลยอ่าเดี๋ยวผมขอขอผมผมผมผมยังไม่ปล่อยแล้วกันคลิปนะ
แต่ถามว่าณเวลาถ้ามันเกิดแบบเนี้ย คุณมาเห็นแบบเนี้ยคุณ
คุณเป็นคุณเป็นพ่อเป็นแม่คุณคิดยังไงผมถามเอาผมถามกับคุณถูกไหม ก็รับไม่ได้
นั่นแหละผมก็รับไม่ได้คุณมีตังค์คุณไปซื้อกินเลย
อันนี้มันคือลูกลูกเนี่ยเด็กมันก็เหมือนลูกศิษย์อะ
มันก็เหมือนลูกคุณอยู่แล้วถูกไหมมันคุณเออถูกไหม เออ มันมันมันมันมันมันมันมัน
มันรู้สึกหดหู่นะผมผมผมผมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ
ไม่มีความคิดอะไรเยอะถูกใช่ไหมล่ะ เมื่อก่อนเราก็จะมีแบบได้ยินข่าวที่แบบคุณครูอาแบบว่าไปทำอะไรเด็กเพื่อจะแลกคะแนนบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
พูดแบบว่าเมื่อก่อนมันก็มีอย่างนั้นจริงแต่ทุกวันนี้ครูอะส่วนใหญ่ก็ประมาณสักยี่สิบหกยี่สิบห้า อายุน้อยอยู่

เด็กสิบสามสิบสี่สิบสองอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ได้คิดอะไรเยอะไง นึกออกไปแล้วทุกวันนี้ส่วนใหญ่แล้วอะ
มันก็มันไม่ได้เหมือนยุคพวกเรายุคพวกเราแค่โทรศัพท์หากันก็ยากแล้วกว่าจะ
กว่าจะไปเสียโทรศัพท์ค่าโทรศัพท์ก็แพงเคยเป็นไหมล่ะ
ทุกวันนี้เด็กมันเปิดหน้ามันเจอกันแล้วอะ
นี่พูดเรื่องเด็กมีน้องส่งมาเรื่องของการแบบว่าสอบ
หลังจากช่วงโควิดที่ผ่านมามันก็จะมีแบบว่าเหตุการณ์ต่างที่โรงเรียนเองก็ต้องปิด

พอเปิดเทอมมาเสร็จปุ๊บก็คือแบบมีเรื่องของการสอบเข้ามาอะไรอย่างนี้
ก็จะมีน้องบางกลุ่มหรือว่าบางส่วนเหมือนกัน
เขาจะรู้สึกว่ามันควรจะเลื่อนสอบไหม
หรือว่าสอบโอเน็ตเอเน็ตบางทีมันต่อ
กันเลยอะ ยี่สิบถึงยี่สิบสามมีนามีแกะแพทอะ ยี่สิบเจ็ดมีนามีสอบโอเน็ตยี่สิบเก้ามีสอบ โอเน็ตสำหรับนักเรียน คือ มันแน่น แน่นแน่น แน่นแน่น อะไรอย่างเงี้ยคือ เด็กๆแล้วก็ก็จะมีการแบบเรียกร้องในส่วนนี้ออกมา อืมอือฮึก็คือภายใน เดือนเนี้ยก่อนอ๋อ คือ ตาราง ตาราง สอบถี่มากอะฮะ

แล้วปุ๊บปรากฏว่านี่คือเอาง่ายก่อนสงการสารพัดสอบจะเกิด

ถ้าสมมุติคุณไปไล่เรียงกันดูเนี่ยจะมีสารพัดสอบกันนะฮะปรากฏ
เด็กเขาออกมาเรียกร้องกันแล้วเฮ้ยที่ผ่านมาปีนี้มันไม่พร้อมจริง
เพราะว่าเราต้องยอมรับโควิดมันระบาดรอบสองด้วย เด็กแทบจะไม่ได้เห็นตึกเรียนกันด้วยซ้ำไป
แล้วก็การสอบก็ไม่ได้ค่อยมีเกิดขึ้นด้วยมันก็เลยอั้น เอามาอัดอยู่ในช่วงเดียวกันอะไรแบบอย่างเงี้ย
เพราะว่า จริงเนี่ยช่วงนี้เสร็จปุ๊บปกติประมาณสักพฤษภาเนี่ยเขาก็จะแบบนะฮะ
กำลังแบบเริ่มการเข้ามหาวิทยาลัยในช่วงแบบคาบเกี่ยวปีพอดีอะไรอย่างนี้
นี่ก็จะมีนาเมษามันเลยแน่นมากจริง บางคนที่เป็นเด็กซิ่วเนี่ยที่แบบวันเกณฑ์ทหาร ถูกต้อง
บางทีวันสอบมันตรงกันอย่างเงี้ย คือเขาก็เขาก็จะมีคำถามออกมาว่า
แล้วมาตรการตรงนี้จะมีการช่วยเหลือแบบเด็กยังไงให้เขาไม่เสียโอกาส
เพราะบางทีต้องเกณฑ์อาหารด้วยต้องสอบด้วยอะไรอย่างนี้มีหลายข้อมากจริง
ท่านผู้ชมฮะวันนี้มีม็อบนะฮะเรียกได้ว่าวันนี้เป็นม็อบดาวกระจาย
นัดหมายทั่วกรุงเนี่ยซึ่งเขานัดหมายกันวันนี้มีทั้งสถานีรถไฟฟ้า
ศาลแล้วก็เรือนจำด้วยคือวันนี้ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวี
เราเกาะติดอยู่ทุกจุดเลยนะครับว่าวันนี้มีการนัดชุมนุมกันเนี่ย
หลายจุดหลังจากที่ศาลไม่อนุมัติให้ประกันตัวสามแกนนำ
ก็คือคุณลุงนะครับคุณไม้พานุพงศ์แล้วก็ไผ่ดาวดินเนี่ย
จากข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งสองกรณีชุมนุมสิบเก้ากันยาทวงอำนาจคือรัศดร
วันนี้เขาบอกแบ่งไปหลายที่เหมือนกันเดี๋ยวเราขออนุญาตพูดอย่างนี้
มีกลุ่มกาดปลดแอบวันนี้ยังไม่ระบุระบุเวลาว่าจะไปชุมนุมกันเมื่อไหร่นะครับ
แล้วก็ยังไม่ได้ระบุบิดกิจกรรมมีกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
นัดหมายตั้งแต่สี่โมงเย็นนะครับหน้าสารอาญารัชดา
ก็มีกิจกรรมผูกโบดำวางพวงหลีดนะครับแล้วก็มีกลุ่มเครือข่ายคนรุ่นใหม่
นนทบุรี ซึ่งเขานัดหมายสี่โมงเย็นเหมือนกัน ค่ะ
หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพให้ใส่ชุดสีดำนะฮะผูกโบดำไว้อะไรประเทศไทย
อันนี้หน้าสุดใช่ไหมฮะอันนี้หน้าสารอาญา นะครับก็แน่นอนครับ
เราขอเข้าข่าวกันเลยแล้วกันนะครับเกี่ยวกับแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
ประกาศมวลชนอยู่แล้วว่าวันนี้เราใส่ชุดดำ
หลังจากที่ศาลเมื่อกี้ที่เราอธิบายให้คุณฟังว่าศาลไม่ให้ประกันตัวสามคนนี้แหละ
นะครับว่าจะเป็นไผ่ดาวดิน รุ้งแล้วก็ไม้ นะครับโดยเขานัดกันตั้งแต่สี่โมงเย็น อือฮึ อือฮึ ครับ
เขาก็มีการบอกว่าให้มาร่วมอะไรแด่ความยุติธรรม
หน้าสารอาญารัชดาเพื่อนเราถูกใบสั่งขังความยุติธรรมไม่มีอยู่จริง
ขอเชิญพี่น้องมวลชนร่วมไว้อาลัยแด่ความยุติธรรม
ร่วมกันใส่เสื้อดำวางพวงหลีดนะครับแล้วก็ผูกโบดำ
เพื่อไว้อะไรแด่ความยุติธรรมที่หายไปจากประเทศ
ขณะเดียวกันวันนี้รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานครับ
หลังจากที่เขาประกาศว่าวันนี้จะมีการชุมนุมมีการนัดรวมตัว
ของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยบริเวณหน้าสารอาญา
เนื่องจากรัชดาเนี่ยเป็นเส้นทางสายหลักต้องยอมรับอันนี้จริง
ที่ประชาชนใช้สัญจร
การจราจรรัชดาโดยปกติคือมันหนาแน่นอยู่แล้ว ช่วงเย็นด้วย
ในช่วงเวลาปกติมันก็หนาแน่นอยู่แล้วแล้วในช่วงเวลาเร่งด่วนเนี่ย

สำหรับเส้นทางที่อาจจะมีผลกระทบแน่นอนรัชดา
รัชโยธินถึงแยกรัชดาแยกลาดพร้าวหน้าบ้านมะดำเลยเนี่ย
ส่วนเส้นทางที่แนะนำให้ประชาชนได้ใช้ก็ไปใช้วิภาวดีรังสิต
ซึ่งวันนี้เราจะเห็นวิภาวดีรังสิตเริ่มเริ่มติดแล้วนะครับ
หรือวันนี้ยอมเสียเงินขึ้นโทเวย์ซะหน่อย
ถนนพระหลโยธินประสิทธิ์ประเสริฐมนูลกิจนะฮะ
เสนานิคมราชปาเขาราชพร้าววังหินแล้วก็มีโชคชัยสี่
พงเพตราเนี่ยสั่งการให้ผู้บังคับบัญชาการตำรวจนครบานในพื้นที่เนี่ย
เพื่อไม่ให้การชุมนุมเนี่ยมีผลกระทบต่อประชาชนโดยส่วนรวม

ชานายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหม

ที่นักข่าวจะเดินทางไปถามนายก
ซึ่งนายกก็บอกอย่างนี้การชุมนุมหน้าศาลอาญาว่า ถ้ารัฐบาลเป็นศาลคิดว่าจะทำได้หรือเปล่าล่ะ
คิดว่าจะทำได้หรือไม่ซึ่งต้องคิดถึงคดีความต่างของคนอื่นด้วย
เช่นนั้นจะทำให้กฎหมายเสียหายไปทั้งหมดเมื่อทำความผิดก็ต้องเข้าสู่กระบวนการทางคดี
อันนี้คือนายกก็บอกอย่างนี้ ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออย่าให้ตัวเองเนี่ยไปทำผิดกฎหมาย
ซึ่งรัฐบาลเนี่ยไม่เคยไปห้ามการชุมนุมแต่ถ้าการชุมนุมมีความรุนแรงมากขึ้นมีความรุนแรงเกิดขึ้น
ถ้าสารเห็นว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายก็เป็นเรื่องของสารตัดสินออกมา
รวมทั้งการจะให้ประกันตัวหรือไม่ให้ประกันตัวก็เป็นเรื่องของศาล ตนไม่มีอำนาจไปก้าวล่วง
แล้วก็ไม่ได้ต้องการใช้อำนาจทำร้ายใครเพราะกฎหมายเป็นของทุกคนฮะ
อันนี้ก็คือเราก็ต้องติดตามเราคิดว่าวันนี้ทางไทยรัฐนิวโชว์คงจะมีโอกาสนะฮะมาไล่เรียงในแต่ละพื้นที่ว่าเป็นยังไง
เพราะว่าถ้าสมมุติจริงแล้วเนี่ยตอนนี้คือจุดเด่นจริงน่าจะเป็นสารอาญาถนนรัชดาพิเศษ
ซึ่งวันนี้คนที่เขามากันก็ร่วมผูกลิฟตบิ้นวางดอกไม้แล้วก็เขียนข้อความแสดงความรู้สึกที่หน้าประตูศาลอาญานะฮะโดยมีเจ้าหน้าที่ควบคุมอย่างหนาแน่นพอสมควร

เรียกว่าในช่วงนี้นะคะก็มีอาชีพอะไรใหม่ผุดออกมาเหมือนกันเนาะ

บอกว่า ถ้าสมมุติไม่ไม่นอนไปวันมีเงินจริงอาชีพที่เหมาะกับฉันเหมือนกันเนาะ วันนั้นเนี่ยเดี๋ยวนะ
มดดำน่าจะเป็นเจ้าของอาชีพนี้นะ

วันนั้นมีรับจ้างไปใส่บาทให้วันนี้มีอาชีพใหม่มารับจ้างด่า
ก็มีอาชีพใหม่ไงที่ให้ผู้สูงอายุไปรับจ้างจองโต๊ะในร้านในผับอะ

จริงเหรอ โอ้โห

จ้างด่าจะเป็นยังไงสักครู่เดียวครับ

มากเลยเนาะแฝดทำไมกระเทยแชร์รูปกันเยอะเนอะ

กระเทยลงว่าดูทุกคลิปของน้องเลยค่ะทุกคน

กินเก่งอะกินเก่งนางกินข้าวเป็นกะละมัง

ตายแล้วเขาไปรับจ้างไหมเนี่ยเขามีอาชีพเนี่ย

คิดเป็นนาทีเลยนะ ตอนนั้นอีแจ๊คบอกเนี่ย
แฉไปล่อได้แล้ว น้องไม่มาด้วย

ท่านผู้ชมครับแน่นอนอีกหนึ่งเรื่องที่วันนี้มีคนพูดถึงกันเยอะเหมือนกัน

ซึ่งถ้าสมมุติเทียบสัดส่วนแล้วอะ
ประเทศไทยมีเอฟเฟคน้อยมากนะฮะ

ซึ่งคิวต่อไปที่จะต้องฉีดวัคซีนที่เรารอดูกัน
คือนายกฮะ
เพราะครั้งที่แล้ววัคซีนของนายกเนี่ยยังไม่ได้มา
เพราะนายกเนี่ยอายุหกสิบกว่า

จะใช้เหมือนหมอตีไม่ได้ถูกต้องไหมครับ

พลเอกประยุทธ์เป็นวันที่แบบว่านายกจะต้องออกมาพบผู้สื่อข่าวอยู่
เพราะว่าเป็นการประชุมคอรมอนะครับ

ยังไม่ได้รับวัคซีนก็คือตัวนายกเองก็ไม่ได้
จะเข้ารับวัคซีน
ก้าที่สถาบันบำราชนราดูนเนี่ยวันที่สิบสองมีนาคมฮะ วันศุกร์นี้ฮะ
วันศุกร์นี้นายกจะฉีดแล้วก็น่าจะมีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณฉีดด้วย
มีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ยร่วมฉีดด้วยแล้วก็หลังจากนี้ปุ๊บวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
ประเทศไทยฉีดวัคซีนครั้งแรกไปเนี่ยผู้รับวัคซีนจริงแล้วก็มีคุณอนุทินชาญวิรากูล
คุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีประจำสาธารณสุขแล้วก็รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขเนี่ยฉีดไปแล้ว
คุณอิทธิพลคุณปลื้มนะฮะคุณอิทธิพลนี่คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ใช่ครับ
รัฐมนตรีติ๊กก็ฉีดไปแล้วนายแพทย์เกียรติภูมิวงรจิตนะฮะก็ฉีดไปเรียบร้อยแล้ว
ขณะเดียวกันนายแพทย์เฉวดสรรนะฮะนามวาดเนี่ยรักษาการราชการแทนผู้อำนวยการกองควบคุมโรค
และภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินกองควบคุมโรคเขาเปิดเผยอย่างนี้
ไอ้การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ล็อตแรกขนาดนี้มีการฉีดวัคซีนไปแล้วเกือบ สามหมื่น คนนะฮะ อืมฮึ
คนไทยเนี่ยฉีดไปแล้วเกินสามหมื่นคน กลุ่มเป้าหมายจริงๆ ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คนเนี่ย ครับ
จากทั่วประเทศเนี่ยจากวัคซีนเราได้มาทั้งหมดสองแสนกว่าโดส สองแสนกว่าโดสเนี่ยนะครับ รอบแรก
ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะฉีดให้ครบตามเป้าอีกประมาณสักเดือนครึ่ง
บุคลากรทางการแพทย์ผู้สูงอายุอะไรคือกลุ่มแรกที่ควรจะได้เนี่ยโดยที่ผ่านมาเนี่ยมีรายงานผู้ที่มีอาการไม่พึงประสงค์เนี่ย เก้าร้อยคน
แต่มันเป็นแสนนะน้องบางคนเดี๋ยวจะตกอกตกใจ มีเอฟเฟกต์ไหมมี มีอยู่เก้าร้อยคน มี เล็กน้อย
เพราะฉะนั้นณวันนี้มันจะต้องแยกเดี๋ยวพวกเราทุกคนก็ต้องฉีดพวกเราทุกคนเป็นยังไงแต่ละคนมีเบาหวานไหมมี
ก็ต้องดูเหมือนกันนะฮะตรงนี้ต้องแยกให้ออกระหว่างอาการหลังการฉีด หรืออาการแพ้วัคซีน
เพราะโดยทั่วไปเนี่ยคนที่ฉีดวัคซีนเสร็จใหม่เนี่ยเอาจริงนะ แล้วไปฉีดถูกเราฉีดยาแก้ไข้ก็ยังเป็นเลย มันจะมีอาการเหมือนมีไข้
มันจะมีอาการเจ็บหรือปวดแขนซึ่งแพทย์เนี่ยเขาจะต้องเฝ้าดูอาการประมาณสามสิบนาทีก่อนหลังฉีดเนี่ย
ส่วนผู้ที่แพ้วัคซีน ถ้าแพ้วัคซีนเนี่ยก็จะเป็นแบ่งเป็นแพ้แบบเล็กน้อย ถึงปานกลาง ถ้าแพ้แบบรุนแรงเนี่ยเหมือนกับกรณีพบกับหมอบางคน ฮะ อืม ครับ
อันนี้ส่วนใหญ่หมอจะเป็นพบกับแพทย์บางรายเนี่ยก็คือตอนนี้ที่มันเจอจริง
ชี้แจงการเลือกตั้งเทศบาล ยี่สิบแปด มีนาคมนี้มีบัตรทั้งหมด สอง สีด้วยกันนะคะ
คือมีการเผยแพร่แถลงการเพื่อชี้แจงการเลือกตั้งเทศบาล
ที่จะเกิดขึ้นใน๒๘มีนาคมนี้
โดยระบุว่ามีบัตรเลือกตั้งสองใบก็คือมีบัตรสีม่วงนะคะ
อันนี้สำหรับเลือกนายกเทศมนตรี
แล้วก็จะมีบัตรสีชมพูสำหรับเลือกสมาชิกสภาเทศบาล
บัตรสองใบนี้เนี่ยนะคะนอกจากจะต่างกันตรงสีแล้วเนี่ย
บัตรสีม่วงค่ะสำหรับเลือกนายกเทศมนตรีเนี่ย
จะกาได้เพียงหมายเลขเดียวเท่านั้นนะคะ
ส่วนในขณะเดียวกันบัตรสีชมพู
ก็จะไว้สำหรับเลือกสมาชิกสภาเทศบาลหรือสอทอเนี่ย
อันนี้สามารถกาได้สูงสุดหกหมายเลขเลย
แต่ถ้าหากว่าไม่มีผู้สมัครคนไหนที่โดนใจ
หรือว่าไม่อยากจะเลือกใครเลยเนี่ยนะคะ
เขาก็จะมีช่องที่แบบว่าไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด
เผื่อไว้ให้แล้วอันนั้นเลือกอันนั้นก็ได้เหมือนกัน
ส่วนเวลานี้นะคะก็สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเทศบาล
ตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกา
แล้วก็ต้องมีการพกบัตรประชาชนไปด้วย

แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีบัตรประชาชน
คุณก็สามารถที่จะพกบาทหรือว่าหลักฐานอื่นที่หน่วยรา
หน่วยงานราชการหรือว่าหน่วยงานของทางภาครัฐเองเนี่ย
ออกมาให้นะคะในนั้นเนี่ยก็คือเอาง่าย
ต้องมีรูปถ่ายมีเลขประจำตัวประชาชน
ของผู้ถือบัตรด้วยในนั้นถือว่าใช้ได้
นะคะ เรียกว่าการเมืองท้องถิ่นนี่คึกคืนมาก
นี่ไปถ่ายรายการต่างจังหวัดนี่คือรถโอ้ยขับมา
เพลงต่างที่กำลังดังในติ๊กต๊อก
เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วก็เป็นกรุงเทพแล้วไง อันนี้เสร็จข้างนอกปุ๊บก็เดี๋ยวเราก็ ใช่
ผู้ว่ากอทมถูกไหมคะไปต่างจังหวัดนี่คือ

จริงเหรอ ใช่ตอนนี้คึกคักมากตามต่างจังหวัดนะโอ้โหเห็นเลย
คึกคักจริง นะครับอ่ามาถึง
อีกหนึ่งอาชีพกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมครับนะฮะไม่เลือกงานไม่ยากจนฮะ
สาวทำอาชีพใหม่ครับรับจ้างด่าครับคิดนาทีละยี่สิบบาทฮะ
มีโปรเหมาจ่ายด้วยกลายเป็นเรื่องที่ถูกแชร์อย่างมากบนโลกออนไลน์ครับ
ฮือฮาเลยทีเดียวคืออาชีพรับจ้างด่าครับโดยระบุว่ารับจ้างด่าคนค่ะ
สำหรับคนที่ไม่อยากด่าไม่กล้าด่าแต่ยังแค้นมันอยู่
เลสราคาค่าโทรด่าเนี่ยนาทีละ ยี่สิบ บาท
ด่าทางแชทแบบส่งข้อความไปด่าเฉยแล้วหายสิบบาท
ให้ด่าบอกว่าถ้าให้ด่าจนกว่าคนที่โดนด่ายอมแพ้เนี่ยวันละร้อยบาทค่ะ
มีโปรรับเหมานะคะคือทั้งพิมพ์ด่าทั้งโทรด่าราคาเหมารวมสามร้อยบาทค่ะ
สำหรับลูกค้าที่จ้างให้ไปด่าสลิ่มนะคะทางเรามีบริการด่าฟรีไม่คิดตังค์นะคะนะฮะ

มีคนละครึ่งค่ะไม่เลือกงานไม่ยากจน
แม่บอกว่าให้เอาสิ่งที่ตัวเองถนัดที่สุดเนี่ย
มาพัฒนาหลังจากโพสต์ดังกล่าวเนี่ย
เผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตเนี่ย
เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะครับ
โดยผู้ใหญ่เนี่ยก็เตือนว่าอาจจะเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
เพราะว่าเข้าข่ายหมินประมาทผู้อื่นนั่นเอง น่าจะ อันนี้เขาพูดจริงหรือว่าเขาพูดเล่นเนี่ย
จะเล่น มันมีอาชีพแปลกๆเยอะ น่า อาจจะลองดูว่าเอ๊ะมีคนแบบมาแบบว่า มีจ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีคอมเมนต์ว่าไง โอ้โห มีเหรอ จะคอมเมนต์ว่าที่ให้ผู้สูงอายุไปจองโต๊ะไง
มันจะมีอาชีพที่แบบว่าไปรับจ้างจองคิวอะไรอย่างเงี้ยรู้แต่ผู้สูงอายุไปรับจ้างจองคิวเลยเหรอคะ ป๊าป๊าจองโต๊ะ โอ้ นะฮะ ป๊าป๊าจองโต๊ะ อายุที่ตัวเลข

ก่อนอย่างแบบว่ามีเพื่อนแก้เหงาอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่แบบว่าเราก็คิดถึงว่า

กินข้าวคุยเป็นเพื่อนหน่อย เดินเที่ยว ช้อปปิ้ง ก็คิดเป็นชั่วโมงนี่ไง

จ้างพระมหาเทวีเจ้าไปด่าได้ไหมล่ะ พระมหาเทวีเจ้ารับจ้าง
เจ้าไม่ด่า นางซอฟต์นางเป็นคนที่ ไม่ด่านะ

เพราะว่าช่างคนเดิมทำผมไม่เหมือนกัน ไม่ต้องดึงแล้วคนนี้ปังปุริเย่อยู่แล้ว
ต้องทำผมไม่เหมือนเดิมคุณแม่มดขึ้นอีก จะไม่ถ่ายรายการกันไง ถูก จริงไม่ก็เขาแบบว่านางเป็นคนที่แบบตล
นางไปแบบไม่ใช่ตลกกันคือนางคิดแล้วแบบว่าคู่ขา ฉันว่ายายทิพย์อะไรที่อยู่กับนางตลกกว่า คือคิดบวกอะนะ ไม่แต่อยากรู้

นั้นหรอก เหรอ เดี๋ยวจะถามพจน์สิอะ อ่าฮะ อ่าผมเมื่อวานนี้มดถามแล้วว่ามีเงิน
เราลองถามในระหว่างนี้เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาอัปเดตให้ฟังว่า
ถามพี่พศแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะตอนนี้จะบอกอย่างหนึ่งคือ
ให้อีตุมตามไปซื้อจุอีตุมตามบอกพี่เจ็ดหมื่นบาท
ใช่ ดาราพุ่งเลยตอนนี้ แล้วต่อแถว ตั้งแต่แบบห้างยังไม่เปิดด้วยรถเมย์
แล้วก็คนวิ่งเข้าไปซื้อกันแบบโอ้โหถล่มทลายมาก
ซึ่งราคานี่คือพุ่งไปเยอะมากมาแล้ว
อานนท์เธอจ้างพระมหาเทวีเจ้ามาเล่นหนังเธอเท่าไหร่อะ
สดีค่ะ นี่ออกรายการอยู่นะ นะเธอ ใช่ไหมเธอเปิดกล้องเธอสิออกกล้องเธอมืดๆนะ
คุณแม่เอาไฟเออสวยเออสวยมาก สวย เปิดไฟบนรถ
พี่โพสต์ถ่ายกี่วันหนังอะ อ๋อหนังอะ
ถ่ายทั้งหมดสิบสิบสิบกว่าวันแต่ ของเทพีเจ้าเนี่ย ถ้าเขาให้คิวเยอะก็เล่นเยอะ ค่ะ อ่าฮะ
แล้วเธอ ให้เงิน เขาพอ แต่ผ่าตัดแม่เขาหรือเปล่า ทำ ทีเดียวเลยเนาะ
มดดำฉันไม่ใช่คนเคี่ยวแบบเธอนะ เธอเยอะนะเธอมาพูดอย่างนี้ได้ยังไง
ก็ถามว่าเธอจะให้เงินเขาเท่าไหร่อยากรู้คนอยากเขาพอผ่าตัดแม่เขาไหมฉันเป็นห่วง
เขาจะเอาเท่าไหร่เขาจะเอามันก็ให้ตามที่แบบว่าให้ตามที่เห็นสมควรเธอ

คือให้คิวเขาว่าขอคิวเข้ามาช่วงแรกๆอะตอนนี้กำลังก็ขอมาได้มาประมาณ สามสี่ วันไง
ตรงนี้หอเต๋าแตกต้องรอคิวพวกนั้นด้วย

เป็นแนวไหนคุณแม่ แหกโควิด เนี่ย เขา นี่เป็นเป็นเจ้านี่แหละเจ้าที่แบบว่าหนีมาจากเมืองทิพย์นี่แหละเพราะว่าเมืองทิพย์ไอ้โควิดระบาดเขาก็เลยแอบ มาอยู่ที่หอพักเจ๊ แต๋ว เป็น เจ้า อ๋อ โอ้ นี่แม่กระเทยรอดูกับ สุดฤทธิ์ คุณคุณแม่ถ่ายเสร็จวันไหนนะ ตอนนี้กระเทยรอดูเนี่ยหอแต๋วแตก อ๋ ออ่าฮะ อะไรนะ
ถ่ายได้สักสิบวันวันที่สิบเอ็ดคุณแม่ on air เลย คาดการณ์ว่าจะ on เมื่อไหร่คะ อ๋อน่าว่าน่าจะไม่พฤษภาก็มิถุนาแหละ เร็วมาก เร็วมาก นางทำแล้ว มีบทไหมแม่มีบทหรือยัง อ่าฮะ บทไม่มีสิ หนังฉันทำหนังฉันทำเร็วและสนุกนะมดดำ ก็เคยเล่นหนังนะ พี่พศ เธออย่าไปพูดอย่างนั้นนะมันเป็นตาบาปของพวกฉันนะการไปเล่นหนัง
มันเป็นตาบาปในชีวิตเธอแต่เธอให้เงินเขาหลายๆคนบอกว่าอาจจะมีคนบอกว่าอู้พจน์อานนท์จะไปแกล้งเด็ก
หรือเปล่าพจน์อานนท์จะไปจ่ายเงินเขาถูกๆหรือเปล่าก อะพจน์อานนท์บอกไปเลยว่ายังไง ดราคากดราคาหรือเปล่าพี่พจน์ อืม ไม่ฉันให้คนเล่นหนังคิว

นึงก็สองหมื่นสองหมื่นห้าอย่างเงี้ยมดดำมันมันก็ราคามาตรฐาน

ก็เป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่ยังใหม่อยู่นะ

วันก็สองแสนอะไรอย่าง นี้ มันก็สมควรกับ กับดาราพวกเขาอยู่ แล้ว ไม่ใช่จะมาให้เป็นล้านมันไม่ใช่ อ๋ ออ๋ อโอเค อืม เออพี่เออ เข้าใจ อ่าฮะ อ่าฮะแต่ว่าถือว่า ราคาพี่พศให้ราคาดีนะเพราะว่ามาใหม่ๆแล้วเออ ก็ราคา
ก็เป็นห่วงพระมหาเทวีเพราะฉะนั้นคุณบอกกับทุกคนเลยว่าไม่ได้ไม่ต้อง

เคนก็เล่นต้องนานแล้วนะเคนธีรเดช หลายคนในวงการ ค่อยๆมันมันค่อยๆ ดารา
ทำไมรถติดนะหน้าบ้านฉันทำไมรถติดรถติดเข้ามา อีบ้าเข้าไปถึงจะไปดูผู้ชายเล่นสเก็ตไถกันแบบเต็มไปหมดเลย เป็นสนามเล่นหรือว่าไง
มด มันเป็นสตูดิโอเก่าแล้วสตูดิโอเก่าไม่มีใครมาทำอะไรเ ออนั่งไถ กันใหญ่เลยเธอ โดมปกรณ์ลง ปกรณ์ลำไปอยู่เขาหมดเลย อ๋อที่ตรงข้ามบ้านมด อ๋อ คือ จริงๆอะมันเริ่มมาจากช่วงโควิดที่ผ่าน มา เพราะว่าที่เคยสัมภาษณ์มาเนี่ยเขาบอกว่าช่วงโควิดเนี่ยตามแบบว่าสนามกีฬาเอ่ยพวกฟิตเนสต่างๆเนี่ยเขามีการปิดปิดกันไปแล้วเล่นอะไรไม่ได้ดังนั้นเนี่ยมันต้องเล่นกิจกรรมอะไรที่มันอยู่ outdoor หรือ ว่าเล่นเอง อืมอ่าฮะ เบรก อืม อือ ฮึ

แล้วเขาก็เจาะลึกประวัติว่าเล่นยังไงยังไง
มันค่อยเริ่มฮิตมาเรื่อยฮิตมาเรื่อยฮิตมาเรื่อย

นานแล้วเนอะ เขาก็ถ่ายอยู่ในเขตบ้านเขานั่นน่ะ ตั้งแต่ที่แบบว่าเขาไปสกีที่ญี่ปุ่นไม่ได้เขา
ต้องเล่นจริง ซื้อได้หรือยังสรุป

ทางที่ฉันชกมวยนี่โรงงานมันอยู่ตรงเนี้ย

บอกว่าไอ้เซิร์ฟสเก็ตรุ่นท็อปที่ยาย่าเล่นอะ
ราคาทะลุสี่หมื่นไปแล้วโอ้โห

มึงถ่ายรายการแทบตายไปซื้อ นี่ไงนี่ยาย่าเล่น นี่
จริงแพงเกือบทุกตัวนะตอนนี้ถ้าหิ้วมาเป็น สองหมื่น แต่ไม่ต้องดูดีนะเซิร์ฟสเก็ตกับ
ก็ตบ่อยก็เหมือนกับคุณแม่นะคุณแม่ อยู่คุณแม่ไปซื้อผิดตัวมันเบรก ถูกต้อง
แบบมันจำน้ำหนักไม่ได้คุณแม่ชนกำแพงไงนะ อย่าว่าแต่เรื่องนี้

เขาบอกว่าเขาดูเร็วแล้วเขาอยากได้
เขาก็เอฟเลยปรากฏว่าอ้าว

ดังนั้นก็คือซื้อมาปุ๊บคุณจะต้องเอามาเปลี่ยนโชคข้างล่างใหม่

ก็เสียเงินเพิ่มไปอีกนะต้องเอี้ยวตัวอย่างงี้ทำไม
หรือไม่คุณแม่อยู่บ้านเอาที่ที่ผ้าก่อนก็ได้

มีไอขึ้น หรือคุณแม่ก็ ย้อนยุคคุณนิดนึงคุณแม่ก็เล่นโรลเลอร์เบด

นะครับผมเจอกันครั้งแรกแพทกับคุณแม่แอฟนะครับผม
โมเมนต์ที่รอคอยหลังชาวเน็ตเนี่ยจับจิ้นทิพย์นะครับผมนะ
เป็นโมเมนต์ที่ชาวเน็ตเนี่ยแอบลุ้นกันมานานสำหรับคู่นี้นะครับ
ในที่สุดเนี่ยก็สิ้นสุดการรอคอยหลังคุณแพท
Power Pat ครับได้เจอกับคุณแอปทักษอร
เป็นครั้งแรกครับตั้งแต่ที่ทั้งคู่มีข่าวโดนจับจิ้นทิพย์กันนะฮะ
ซึ่งหนุ่มแพทย์ก็ไปถ่ายรายการสามแซ่บนะครับโดย
มีแม่แอฟพี่หนุ่มกัญชัยแล้วก็แม่ชมพู่
เป็นพิธีกรประจำรายการนะครับโดยเทปนี้เนี่ย
ออกอากาศในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้นะครับ แล้วก็
หลังจากอัดรายการเสร็จก็ได้เห็นภาพน่ารักที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละครับ
ของแม่แอฟแล้วก็คุณภาวะแพทย์นะฮะถ่ายภาพคู่กัน
เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่ทำให้คนเนี่ยยิ้มตามตลอดกันเลยทีเดียว
ก็รอชมกันได้ในสามแซ่บนะจ๊ะ ถูกต้อง
เจอกันแล้วเรียบร้อยนะครับผมติดตามได้สามแซ่บ
คุณมดดำคุณหนุ่มขยี้ยิ่งกว่า
อ๋อเหรอ แล้วอีกเทปเดี๋ยวเราเทปคุณแม่สนุกมาก

เห็นมุมต่างของพี่มดดำในหน้าจอแบบนี้

มีเรื่องราวน่ารักเอ้าทำไมอย่างนั้นน่ะเอ้ามีเรื่องน่ารักของคุณแม่อุตส่าห์เปลยซะดีเลย
คุณหนูมดดำของเรา อืมมี ไม่มีเลยอะ เอาไปก็ อะต่ออีกหนึ่งข่าว พี่นิวของเรา
ทำไมฮะ สรุปแล้วนางขายมอเตอร์ไซค์แล้วนี่
เขาปิดร้านอาหารแล้วก็ขายมอเตอร์ไซค์เลยลดภาระในช่วงแบบสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะคะ
เรียกว่าตัวเองก็เจอผลกระทบเหมือนกัน หนักอยู่ไม่น้อยเลยแหละพี่นิวบอกนะคะ
ก็เลยตัดสินใจปิดธุรกิจร้านอาหารแล้วก็ขายมอเตอร์ไซค์ไปเป็นที่เรียบร้อย
ล่าสุดค่ะคุณนิววงศกรก็เปิดเผยบอกว่าร้านอาหารเนี่ยปิดไปได้ สามสี่ เดือนแล้ว
ตอนแรกก็พยายามยื้อเอาไว้แต่ไม่ไหวก็ปิดไป
ส่วนมอเตอร์ไซค์นั้นมีหลายคันค่ะก็ประกาศขายหมดเลย อื
ซึ่งจริงแล้วมองว่าอะไรที่เป็นภาระเนี่ยก็ไม่อยากจะเก็บเอาไว้ตอนนี้นะคะ
แล้วก็เลิกขี่มอเตอร์ไซค์แล้วด้วย
จอดไว้เนี่ยราคาก็ลดลงก็เลยตัดสินใจว่าเอาขายดีกว่า
ส่วนข่าวดีเรื่องแต่งงานเขาบอกเขายังไม่มีแพลนปล่อยไปตามธรรมชาติ

ก็ออกกำลังกายแล้วก็ดูแลตัวเองตลอดเวลาจริง
ลอนแบบว่าซิกแพคขึ้นตลอดใช่
พระเอกอะถ้าตอนนี้มันไม่ดูแลมันสู้เด็กไม่ได้

ไม่มันปล่อยไม่ได้ไงถ้าปล่อยช่วงนี้คือแก่เลยนะ

ดูใหญ่ป้องนวัดสิก็ยังแซ่บอยู่เห็นไหมล่ะ
เพราะอะไรมันไม่เคยปล่อยตัวเองไง
ลองรุ่นนี้ปล่อยรุ่นนี้ปล่อยนี่แก่เลยนะ

ยิ่งเลขสี่ยิ่งต้องฟิตด้วยเข้าไปใหญ่เลย
แค่เลขสามเลยเลขสามสิบสามมา

จริง แล้ว ดูเด็กทุก วันนี้สิ ไม่ได้เลย เรื่องนี้ อืม

อ่าฮะนะฮะสู้กันสุดฤทธิ์ไม่ต้องห่วง ใช่ไหมล่ะ
ไอ้ดาราสิบแปดสิบเก้าเดี๋ยวนี้เป็นนุ่มแบบหุ่นเฟิร์มกว่าแบบ
เหมือนเด็กบ้านนาดาวคุณแม่เด็กอยู่ฟิตเนสกันเต็มแล้ว

นางไม่เคยได้นางก็จะเรียกไอ้อย่างอีบิ๊กบ้างอี ลูกเฟยลูกทอยเนี่ยจะมี
แต่ว่านี่อะไรนะ น้องต่อ ไม่แล้วน้องต่อนี่คือยิ่งโตหุ่นยิ่งดี จะมีน้อง ต่อน้องตุ้มตาม
เห็นไหมเขาดูแลเป็นแบบเคยเล่นละคร เรื่องแรกไอ้เมย์นะ

นะฮะล่าสุดมดนั่งผลไม้มาเลยช่ำค่ะ
นี่รถไม่อยากรู้ข่าวนี้
แจ๊คมีแฟนใหม่แล้วเหรอต้องถามพี่

เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีภาพเล่นเซิร์ฟสเก็ตนี่แหละ

แจ็คไม่ใช่เหรอเนี่ยหนูก็งงไง อะเดี๋ยวมาเล่าข่าวคุณแจ็คให้ฟังค่ะ เราต้องเรียกคุณนะ ช่วงหน้า อ่าฮะ
ครับผม คุณแจ๊คค่ะยังไงคะ
โชว์ลีลาเล่นเซิร์ฟสเก็ตครับคุณผู้ชมครับ

ข้องใจว่าระหว่างที่เล่นเนี่ยที่ถ่ายรูปเนี่ยจับมือใครอยู่

กำลังฮิตในหมู่มวลของคนดังนะฮะและคนทั่วไปสำหรับการเล่นเซิร์ฟสเก็ต
นะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือน้องแจ็คแฟนฉันของเรานี่แหละครับ
เจ้าตัวได้โพสต์ภาพที่กำลังยืนบนบอร์ด
แล้วก็มีมือของใครคนยื่นมือมาจับไว้
พร้อมข้อความว่าเล่นไม่เป็น

หาแจ๊คให้เลย ดีนะดีนะพี่หนุ่มไม่อยู่นะงั้น

เป็นแค่ถ่ายรูปอะน้องแจ็คว่า ไอ้แจ็คชั่ว ออกรายการอยู่ ออกรายการอยู่ โอ้อยู่ค่ะว่าไงคะ อยู่ไหนครับน้องแจ็ค โอ้โห โอ้ เหรอ
รุปแล้วเนี่ย ฝากเพลงทิ้งเราทำไมนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงมีแฟนใหม่แล้วเหรอ
ไปเล่นสเก็ตบอร์ดแล้วมีมือผู้หญิงจับอยู่เนี่ยมือใคร
โอ้ยแองจี้ผู้ชายเดี๋ยวส่งรูปให้ดู

จริงแล้วจริงแล้วมีคนบอกว่ามีแฟนใหม่ใช่ไหม

เขาบอกว่าเรามูฟออนเร็วมีแฟนใหม่แล้วแจ็คอะ

เปล่าถ้าจ่ายตังค์ไม่นับเปล่า
เอางี้เอางี้เพลงใหม่ของคุณนะเพลงอะไรคะ
ทิ้งเราทำไมครับขอบคุณคุณแองจี้มากนะครับ
ที่ ทำเป็นวงการบันเทิงทำเป็นเกริ่นข่าวก่อน
แล้วก็มาโปรโมทเพลงขอบคุณนะครับ อ่าฮะ

ใช่มึงแจ็คมึงกับพูดเองเนี่ย

มีคนถามว่าชื่อเพลงน้องอะ
ชื่อเพลงน้องอะทิ้งเราทำไมเนี่ยอันนี้
ตั้งใจทำแบบชื่อเพลงเพลงนี้เลยเปล่า
ก็มีคนบอกสร้างกระแสครับว่าแบบว่า พอ

ไม่น้องคุณเขาพูดก่อนหน้านั้นที่ที่ในแฉแล้วครับว่าแบบว่าแบบแบบ

ไม่มีครับคุณแองจี้เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเตะบอลกับลูกคุณนิดด้วยนะครับคุณแองจี้ คุณแองจี้ เอาเป็นว่าอย่างนี้คุณผู้ชม
ก็เจอดูดิเขาไปทะเล เนี่ยขาว สวยดูดิ แม่นางรวยมากเลยดูดูดูดูดูจริตจักร้านนางสิคุณแม่ ใช่น้ำทะเลไม่มียังสวยเลย ดู เนาะ ไปกับแฟนใหม่เหรอ ก็แฟนติด โอ้โห อ้าว เอา โอ้ยคุณแม่ ขอให้ดูชุดคุณแม่ ไปแค่ตกไปแค่ทะเลคุณแม่ขับคนเดียวก็ได้
กับเพื่อนก็ได้แก๊งเขาก็มีคนตั้งหลายคน
จริงพี่มดดำเป็นคนที่เวลาแสดงความคิดเห็นอะ

อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยคนนี้

คนนี้รายตุดนะคุณผู้ชมนะ
นี้เรากลับมาหลังครบทรงชาตินะฮะ
ครับ วันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ